วันนี้วันที่ แปด แล้วนะคะ ในการตามล่าตัวดาบอรรถพร ดาบ
ตำรวจปืนโหดที่ฆ่าเมียตัวเองฆ่าลูกตัวเองแล้วยัง
พาพักพวกไปยิงถล่มบ้านพ่อตา รวมๆแล้วเนี่ย ครับ
ตายเพราะเขาไปอะหกศพด้วยกันนะคะวันนี้ตำรวจกว่า
ร้อยนายค่ะนำกำลังพร้อมอาวุธครบมือลงตรวจสอบเขื่อนรัชประภา
เพราะได้รับเบาะแสมาว่าดาบอัธพรเนี่ยกบดานอยู่ในป่านะคะ
พลตำรวจตรีณพันวุฒิเลี่ยมสงวนผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคแปดในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการติดตามคนร้าย
นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนชุดปฏิบัติการพิเศษ
พร้อมอาวุธครบมือกว่าร้อยนายลงค้นหาตัวดาบอธพรอย่างเข้มข้นนะคะ
โดยพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประพาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ย
เป็นพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศก มีการปรับแผนการติดตามตัวดาบตำรวจอธพรแล้ว
เพราะว่าได้ยินว่าอาจจะมากบดานอยู่ในป่าก็เลยกระจายกำลังออกเป็นสามชุด
ค้นหาที่แพร่ในเขื่อนรัชประภาทุกแพเลยนะคะ มีการนำป้ายประกาศจับดาบตำรวจอธพร
ระบุรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทมาประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านด้วยขอความร่วมมือในการแจ้งเบาะแส
ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านว่าถ้าใครให้การช่วยเหลือให้ที่พักอาศัยซ่อนเร้นให้อาหาร
หรือจะช่วยเหลือด้านไหนด้านการเงินด้านอะไรก็ตามจะถูกดำเนินคดีทุกรายแบบไม่เว้นเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักหรือว่าเส้นทางธรรมชาติเพราะได้เบาะแสความเคลื่อนไหวมาว่าอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ที่ป่าได้ใน
แต่ก็ยังคงไร้วี่แววอยู่นะคะ

ขออนุมัติหมายจับที่สามกับดาบตำรวจอธพร
ในคดีที่ยิงนายอัธพลหรือว่าลูกชายบาสค่ะจนเสียชีวิต
ซึ่งเมื่อวานนี้สารสุราธานีเนี่ยอนุมัติออกหมายจับที่สอง
คดียิงนางสาวพนิดาภรรยาของตัวเองที่เป็นลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์ด้วยนะคะ
คือตอนนี้หมายจับเขาเนี่ยสามหมาย
หมายแรกก็คือคดีที่ไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่โรงจนมีคนตาย
หมายที่สองคือยิงภรรยาตัวเองที่เป็นลูกสาวผู้ใหญ่รงค์
และหมายที่สามคือยิงลูกตัวเองตายนะคะ
อย่างที่บอกว่าดาบตำรวจอธพรเนี่ยความผิดเนี่ยมีสามข้อหา
และดาบตำรวจอธพรที่ไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์ไม่ได้ไปคนเดียว
มีนายมานพว่างงานด้วย ส่วนอีกสองคนตายหมดแล้วนะคะ
คนหนึ่งก็คือพี่ชายของตัวเองตายในที่เกิดเหตุ
อีกคนคือลูกชายที่ขับรถไปด้วยก็ตายเหมือนกัน
ตอนนี้หมายจับก็เลยมีแค่ดาบตำรวจอธพรแล้วก็นายมานพ
โดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน

มีอาวุธปืนที่ทางราชการไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ไว้ในครอบครอง
มีข้อหาพกพาอาวุธและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งสามหมายจับนี้เป็นเหตุต่างกรรมต่างวาระค่ะ
แปลว่าถ้าคิดคือคิดบวกทบไปเรื่อยเลยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
บอกว่าได้รับการประสานจากญาติว่าดาบตำรวจอธพรจะขอมอบตัว
แต่ตำรวจเพราะว่ามีเงื่อนไขที่ทางราชการไม่สามารถรับได้
แต่ถ้าจะมอบตัวจริงก็ขอรับรองว่าจะไม่มีการสูญเสีย
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานขอมอบตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
ซึ่งไอ้เรื่องที่ว่าตกลงจะให้มอบตัวจะอะไรตรงนี้ไหมเนี่ยลองฟังดูนะคะ
คือเรื่องการ มอบตัวเรื่องการติดต่อเข้ามาเนี่ย
เราเองก็พร้อมนะครับที่จะ รับในส่วนนี้นะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีเป็นทางการนะครับ
แล้วเราเองเราก็ ไม่มี การกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าถ้ามอบตัวแล้วจะต้อง มีการประกันตัวต้องงั้นอย่างนี้นะครับ
เราก็ยืนยันเพียงแต่ว่าเราจะให้ความเป็นธรรม
ใช้แนวทางในคดีอุกฉกรรจ์นะครับสะเทือนขวัญเนี่ยเราก็จะไม่ประกันตัวแน่นอนครับ
มีรายงานข่าวแจ้งมานะคะว่าวันนี้ญาติของดาบอรรถพรเนี่ยเข้ามาพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
คิดว่าอาจจะเป็นการหารือเรื่องการมอบตัวคุยกันอยู่แค่สิบนาทีเองค่ะ
แล้วญาติกับเจ้าหน้าที่ก็ออกเดินทางเลยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าคุยอะไรแล้วไม่รู้ด้วยว่าออกไปไหนกัน
ส่วนคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวเราได้คุยกับชาวบ้านในเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ
หลายคนกังวลเลยนะกับการออกมาให้ข่าวตำรวจถึงรู้ว่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวไม่ใช่การคลั่งแล้วก็ไล่ยิงไปทั่ว
แต่มันก็อดกลัวไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเขาฆ่าได้แม้กระทั่งเมียแม้กระทั่งลูกอะ ครับ
ชาวบ้านคนอื่นก็เกิดไปอยู่ในผิดที่ผิดทางแล้วโดนลูกหลงขึ้นมาเขาก็กลัวกันนะคะ
โดยพื้นที่ในเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยจากการตรวจสอบแหล่งข่าวในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้มีเส้นทางธรรมชาติที่เดินเท้าลัดเลาะมาได้หลายเส้นมาก
เชื่อมต่อไปยังพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงได้อย่างอำเภอคุระบุรีของพังงา ก็เดินเท้าแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะคะ
วันนี้ครอบครัวเหยื่อสี่ศพที่ถูกดาบตำรวจอรรถพรสังหารเนี่ยมีการจัดพิธีฌาปนกิจพร้อมกันเลยแต่ว่าจัดกันคนละวัดนะคะ
เราส่งคุณพัชรวรินลงพื้นที่ไปที่วัดนิลารามหรือว่าวัดกาสีใต้
วัดนี้เป็นวัดที่จัดพิธีชาปนกิจศพผู้ใหญ่เกราะค่ะ
ก็มาร่วมงานกันเยอะเลยภรรยาและลูกสาวก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนักนะคะ
คือยืนไหว้ขอบคุณแขกไปเนี่ยแทบจะล้มทั้งยืนน้ำตานี่อาบแก้มตลอดเลยอะค่ะ
แม่ผู้ใหญ่เกราะเองก็เสียใจเหมือนกัน
คุณแม่เดินมากอดผู้สื่อข่าวนะคะแล้วบอกว่าลูกแม่เป็นเสาหลัก
แล้วต่อไปนี้แม่จะอยู่ยังไง เด็กก็ยังเรียนอยู่
ลูกแม่เป็นคนรักเพื่อนฝูงรักญาติ
ตอนที่ผู้ใหญ่โรงโทรมาบอกว่าลูกสาวหายตัวไป
ลูกแม่ก็รีบออกไปเลยออกไปหาเลยเพราะก็เป็นญาติกันก็เป็นห่วง
ใครจะไปคิดว่าลูกแม่จะออกไปตาย
เพราะญาติญาติตกลงกันแล้วว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม
เพราะผู้ใหญ่เกราะถือเป็นผู้บริสุทธิ์ในเรื่องนี้
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและความขัดแย้งอะไรเลยด้วยซ้ำ

ที่นี่เป็นวัดที่ใช้จัดพิธีชาปนกิจร่างของผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ลูกสาว
พนิดานะคะ ภรรยาของดาบอรรถพรนั่นแหละ โดยเริ่มเผาร่างผู้ใหญ่โรงก่อน ครับ
หลังจากนั้นก็รอให้เตาเย็นสักสามชั่วโมงถึงค่อยเผาร่างของลูกสาวต่อ
ซึ่งญาติญาติบอกว่า รออยู่นะ
รอข่าวดีจากตำรวจที่บอกว่าจับตัวดาบอัธพรได้แล้วอยู่
เพราะอยากให้เขาถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่วัดโกสารามค่ะ
จัดพิธีชาปนกิจศพของนางนินทิพย์
หรือว่าคุณแตงนะคะภรรยาของผู้ใหญ่รงค์
ซึ่งแน่นอนทุกคนที่มางานก็เสียใจ
น้ำตาอาบแก้มกันทั่วงานเลยนะคะ
ทุกคนบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นค่ะ